ทุกผู้ชมครับเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาที่ชนบุรีนะครับ
ก็มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเมื่อนุ่มคนหนึ่งถูกขโมยรถจักรยานยนต์ไป
แต่ว่าโชคดีที่พนักงานของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ไปขอความช่วยเหลือเนี่ย
เขาช่วยขับรถไล่ตามนะฮะ
จนสามารถได้รถคืนมานะครับ
ตำรวจสภ.พานทองเมื่อคืนนี้ได้รับแจ้งเหตุว่ามีพลเมืองดีขับรถไล่ตามคนร้ายที่ก่อเหตุจี้ชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านไปในพื้นที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ขับไล่ตามมาถึงปากทางเข้านิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้เฟสหกที่ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทอง
คนร้ายก็เลยตัดสินใจทิ้งจักรยานยนต์เอาไว้ แล้วก็วิ่งหนีไปนะฉากนู่นเลยฮะ ดอนหัวล่อมาถึงพานทองอะสภ.พานทองเขามาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คนร้ายนี่ก่อเหตุใช้มีดจี้ชิงจักรยานยนต์นะครับของ วัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีชื่อนายปัณวิทย์พันสุรินะครับ ซึ่งคนที่ช่วยขับรถตาม
คือนายสมพงศ์ศรีแพงมนอายุสี่สิบเจ็ดเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันปตทสาขาดอนหัวล่อนะครับ เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ เมื่อคืนนี้สักประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับเกือบเที่ยงคืน
นายปัณวิทย์จอดรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้รอแฟนสาวอยู่หน้าร้านอาหารครัวเจ้าสมุทรที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชลบุรีแล้วมีคนร้ายผู้ชายคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาเอามือจับที่ไหล่เขาอีกมือหนึ่งถือ
ดปลายแหลมจี้ที่ลำคอนะฮะแล้วก็บอกว่าขอยืมรถจักรยานยนต์หน่อย ตอนนั้นด้วยความตกใจทำอะไรไม่ได้นายปณวิทย์ก็ต้องกระโดดลงจากรถจักรยานยนต์ ก็ไม่ได้ดึง
คนร้ายก็เลยตัดสินใจทิ้งจักรยานยนต์เอาไว้แล้วก็วิ่งหนีไปจากนู้นดอนหัวล่อมาถึงพานทองสภพทองเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คนร้ายก็เลยตัดสินใจทิ้งจักรยานยนต์เอาไว้แล้วก็วิ่งหนีไปจากนู้นดอนหัวล่อมาถึงพานทองสภพทองเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คนร้ายคงจะจวนตัว ตัดสินใจจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งเอาไว้ครับแล้วก็วิ่งหลบหนีไปเลย เพราะว่าคงจะเห็นว่า ขับหนีกระบะไม่ได้แน่ๆนะครับนายปน
พอคนร้ายเดินผ่านเขาที่นั่งจักรยานยนต์อยู่ไปแล้วเนี่ยหันกลับมาครับแล้วก็ก่อเหตุใช้มีดจี้ชิงจักรยานยนต์
ทีนี้ผมก็โดดออก
ประมาณ ช่วงสองช่วง เขาเอาอะไรมาจี้เรา มีดเป็นมีดอะไรครับ มีดทำอาหารนะ แล้วเราทำไงต่อ มีดครับ เหมือนมีดทำอาหาร ผมก็วิ่งหนีครับ วิ่งหนีออกดูมัน
ส่วนพลเมืองดีก็คือนายสมพงศ์พนักงานปั๊มน้ำมันปตทสาขาดอนหัวล่อนะครับ
บอกว่าตอนนั้นทำงานอยู่ที่ปั๊มผู้เสียหายวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
ตัดสินใจขับรถกระบะติดตามทันทีนะครับ
จนมาถึงจุดที่คนร้ายทิ้งรถจักรยานยนต์หลบหนี
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ตามมาเจอพอดี ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรผมบอกว่าขี่รถตรงไหน
ตรงเจ้าสมุทรพอดีผมก็ว่าอ๋องั้นขึ้นรถเลยผมมันก็บอกขับไปเส้นนี้ผมก็วิ่งตามตามมาตามมาถึงตรงไฟแดงที่แรกว่าจะชนชนมอไซค์ให้เบียดให้มันลงแต่มันมันมันผ่า
ไฟแดงมาครับผ่าไฟแดงมาปุ๊บผมเลยขออนุญาตวิ่งผ่าไฟแดงก็วิ่ง
แดงครับเราจะเบียดแล้วจะเบียดจะเบียดไม่ได้เพราะรถมันมันเยอะผมก็เลยแบบ
นะครับจะได้ติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดี
จะไปจอดรถที่ไหน จะรอเพื่อนรอแฟนรอใครก็แล้ว

ใช่ขนาดนั่งคล่อมรถอยู่เลยนะนั่งอยู่ตรงรถเลยอะ